มันสวยจริงโอ้โหมันดอกใหญ่ขนาดนี้
คุณน้ำแข็งครับชอบดอกไหนครับ
วันนี้แต่งตัวสวยกะจะเอาดอกกระเจียวไปทัดถูให้ซะหน่อย
แต่โอ้โห ใช้ใช้ปุ๋ยอะไรครับเนี่ยทำไมดอกกระเจียวใหญ่จังเลย
นั่นน่ะสิสงสัยฝนมันตกเยอะเหลือเกิน
เลยเจริญงอกงามใหญ่โตขนาดนี้นะฮะ

สงสัยเดี๋ยวต้องให้คุณน้ำแข็งไปตัดเอาเองแล้วกันนะครับ ครับ
ช่วงนี้ดอกกระเจียวกำลังเบ่งบาน
ที่ชายภูมิก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศความสวยงาม
แต่แน่นอนนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
ว่าเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังอยู่
และชัยภูมิจะเป็นแนวรอยต่อระหว่างภาคกลางภาคอีสาน
จะเป็นจุดที่เหมือนกระแสลมมันจะมาปะทะกันบ่อยครั้งนะครับ
พอจุดที่กระแสลมประทะกันเนี่ย
ก็จะเกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆเรียกว่าเมฆฝนฟ้ากระนอง
ก็มีโอกาสเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเยอะนะครับ
เฉพาะสัปดาห์นี้น่าจับตามอง
ว่าเป็นสัปดาห์ที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนกระแสลมแล้วนะครับ
กันว่าสัปดาห์หน้าเราก็น่าจะเข้าสู่ฤดู

แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเวลากรมอุตุเขาประกาศ
เพราะในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยครับ

ที่เข้ามามีบทบาทในระยะนี้นะครับ
นี่คือเป็นแผนที่นะครับแสดงภาพการก่อตัวของกลุ่มฝนตอนนี้นะครับ
สังเกตว่าขณะนี้เองครับอีสานตอนบนฝนเยอะเลยนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ก็มีลักษณะของกลุ่มฝนที่ค่อยเคลื่อนตัวจากทะเล

วันนี้จะพบว่าอุณหภูมิไม่ได้แตกต่างจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วมาก
ก็จะอุณหภูมิทรงนะครับ
แต่ว่าความชื้นที่ก่อนหน้านี้มีเยอะเหลือเกิน
ตอนนี้ก็จะค่อยหายไปครับก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นลงนะครับ
โดยเฉพาะภาคเหนืออากาศก็จะลดลงประมาณ สองสาม องศาเซลเซียต
ส่วนภาคใต้นะครับอุณหภูมิก็สามสิบต้น
แต่ว่าความชื้นจากไอน้ำต่างกันตัวเป็นฝนตกลงมา
ก็จะทำให้อากาศนั้นรู้สึกเย็นสบายกว่าเดิม

คาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ
วันนี้จะสังเกตว่าอากาศจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงจาก

แต่ว่าไปดูวันพรุ่งนี้ครับก็จะพบว่าสีฟ้าเนี่ยนะครับ
คือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงนะครับ
โดยพบว่าสีฟ้าเข้ามาปกคลุมอีสานภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ก็อาจจะทำให้อุณหภูมินั้นเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ปัจจัยหลักก็อย่างที่บอกว่ามีเรื่องของกระแสลม
จากทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเข้ามาหมุนวนอยู่ในแถวบริเวณอ่าวเบงกอ
หมุนวนแบบนี้เขาก็จะไปดึงฝนที่ตอนนี้กำลังจะเคลื่อนตัว
จากพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยก็คือในแถวลาวแถวเวียดนามเนี่ยนะครับ
ให้ เลื่อนต่ำลงมาแล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมฝนที่มีการก่อตัวของ อยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ

นะครับดังนั้นต้องระวังกันหน่อยโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ฝนก็จะมีความรุนแรง

กรุงเทพก็อาจจะมีปล่อยเล็กน้อย
ส่วนนี้เป็นช่วงเก้าโมงครับก็จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นไปอยู่แถบปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็ ระวังฝนกันหน่อยนะครับ
ฝนตกหนักแล้วก็ตกติดต่อกันหลายวันเหลือเกินนะครับ

ในพื้นที่ภาคอีสานก็จะเริ่มมีฝนกระจายตัวเยอะมาก
คืนกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเจอเช่นเดียวกันนะครับ

ฝนยังคงกระจายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็
มีบางจุดอาจจะต้องเจอกับความรุนแรงของสภาพอากาศด้วยนะครับ

แถวบริเวณนครราชศรีมาอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าเป็นจุดที่มีภูเขาค่อนข้างเยอะนะครับ
มีการสะสมตัวของไอน้ำค่อนข้างเยอะ
ทำให้มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่มีขนาดใหญ่เยอะตามไปด้วย
ก็โอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนการใช้ชีวิต
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห
ก็อาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีๆหน่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงจริง
จะขึ้นเครื่องก็ต้องเผื่อเวลาไว้เลย
เพราะว่าลมแรงฝนตกหนักเนี่ยเครื่องอาจจะไม่สามารถที่จะขึ้นได้ตามปกติ

หรือใครจะไปเที่ยวที่ไหน
จะไปชมทุ่งดอกกระเจียวก็ดูสภาพฟ้าฝนด้วยนะ

บอกว่าทุ่งดอกกระเจียวคือต้องไปดูหน้าฝนไง

ถ่ายตัดกับดอกดอกกระเจียวสีชมพูอมม่วงสวยงาม

ผมไปหาวิธีตัดดอกกระเจียวให้คุณน้ำแข็งก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเอามาฝากให้แล้วกันครับเชิญครับ